วันนี้ถือว่าเป็นข่าวเศร้าเลยนะครับของวงการกีฬาแล้วก็วงการแบดมินตันหลังจากที่
น้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับคุณแม่ของเขาได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะครับ
วัยเพียงแค่ สี่สิบแปด ปีล่าสุดเองน้องเมย์ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความถึงคุณแม่ด้วยนะครับ
ก็เป็นข่าวเศร้าเลยนะครับเมื่อวานนี้ จากที่นางคำผันสุวรรณสาราคุณแม่ของน้องเมรัชนกอินทนนท์ได้เสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับ
ล่าสุดเมย์เองได้มีการโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม

ขอบคุณทุกกำลังใจและทุกข้อความ
เมย์ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกนะครับ
ขอบคุณทุกอย่างที่แม่ให้เมย์มาเสมอ
ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างเมย์

ที่เมย์ไม่รู้จะคุยกับใครมาเสมอนะครับ
เข้มแข็งจนเมย์ไม่รู้ว่าภายใต้
ความสู้ของแม่ทำให้เมย์
ไม่ได้ทันตั้งตัวที่จะเจอไปไม่ลาสักคำเลยนะแม่
แม่อาจจะไม่อยากบอกว่าที่จริงแล้ว
แม่ไม่ไหวแล้วแต่แม่ก็เก็บทุกอย่างเองทั้งหมด

แม่คอยดูความสำเร็จของเมย์เลยนะจะ
ทำให้แม่ให้ได้ไม่ว่าจะหนักหนาขนาดไหนนะครับ ขณะที่ทางอัตนพิษต่อตั้งพาณิชย์นักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ก็เป็นเพื่อนคนสนิทของน้องเมย์นะครับ
ก็ได้มีการโพสต์เฟสบุ๊คเปิดเผยว่า
สิ่งที่แม่ผันขอให้ลูกทำเป็นครั้งสุดท้าย
ก็คือการขอให้ลูกนวด
และเจ้าตัวเป็นคนอุ้มแม่ผันไปเข้าห้องน้ำ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งทางนพิษเองได้ยกย่องคุณแม่คำผันว่า
แข็งแรงไม่ว่าจะป่วยยังไงก็ไม่ยอมพูดออกมา
พร้อมขอบคุณที่ดูแลตนเอง

โดยทางครอบครัวก็จะเก็บศพของคุณแม่คำผันเอาไว้

จึงจะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะครับ